คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของงานแต่งงาน
จริงแล้วจะต้องเป็นงานแห่งความสุขของคู่บ่าวสาวทุกคู่นะคะ
แต่คราวนี้โอ้โหคู่บ่าวสาวสามสิบกว่าคู่พี่อุ๋ย
จ่ายเงินมัดจำไปแล้วค่ะไม่จัดงานให้
เงินมัดจำก็ไม่คืน บางคู่คืออีกสองวันจะถึงวันงานอะ เหรอ
ไม่คืนไม่จัดให้ด้วย พี่อุ๋ยทำยังไงอะ เอากันง่ายอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เข้าหอไปเลยแล้วกัน อย่างนั้นเหรอ โอ้โหดูสิคะเราไปคุยกับผู้เสียหาย
ที่ชื่อว่าคุณเอนามสมมุตินะคะ คุณเอบอกว่า
คือเข้าไปในเฟซบุ๊คเจอเพจรับจัดงานแต่งงานแบบครบวงจรเลย

ราคาเดียวครบจบทั้งงาน
ทั้งงานเช้าเที่ยงหรือเย็น

จองสิทธิ์วันนี้สัญญาไม่กำหนดระยะเวลา

ทีนี้พอถึงวันจัดงานเลิก
งานแต่งก็คือเก้านาฬิกา
แต่แปดนาฬิกาของยังจัดไม่เสร็จเลย
ญาติญาติเจ้าบ่าวต้องช่วยกันให้ทันเลิก

เจ้าของโต๊ะจีนทวงเงินค่าอาหาร

แล้วเธอก็เลยบอกว่าอะไหนก็ไหนจัดงานครึ่งกลาง
มันก็ไม่ได้ควักเงินเพิ่มโดนไปอีกสองหมื่นเก้าพันสองร้อยบาท
จ่ายค่าโต๊ะจีนไปก่อน ค่ะภาพถ่ายงานแต่งล่ะ ช่างภาพมาถ่ายจริง
แต่ไม่มีไฟล์ภาพให้ ก็บอกว่าออร์แกไนเซอร์ไม่จ่ายเงินค่าจ้างให้ทีมช่างภาพ
ควักเงินจ่ายไปอีกหนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะเพื่อให้ได้ภาพภายในงานแต่ง

เขามาถึงนะเขาก็ไม่มีไม่มีเขาก็เหมือนกับว่าไปต้องรอให้เจ้าของอีกวันหนึ่งโอนเงินมาให้เขา
เหมือนเขาก็ไปหลอกเจ้าสาวเจ้าของอีกวันนึงว่าถ้วยชามแตกนะต้องจ่ายค่าประกันถ้วยชามอะไรอย่างเงี้ย

มันไม่น่าจะเป็นไปได้อันนี้คือหนูคุยกับทางตัวเจ้าสาวเขาเลย
สามสิบกว่าเจ้าเงินล้านกว่าบาทคือไม่มีใครได้คืนเลย
เขาก็บอกว่าถ้ามีมากมีน้อยจะทยอยคืนให้แต่คือเขาพูดอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มที่เกิดเรื่องแล้ว
แต่ว่าไม่มีใครได้เลย เขาไม่มีการทยอยคืนให้ใครเลย
อันนี้คุณเอนามสมมุตินะคะ อีกรายค่ะคุณบีนามสมมุติค่ะ ครับ
บอกกับทีมข่าวของเราว่าเริ่มจองแพ็คเกจแต่งงาน สาม มีนาคมปีที่แล้วนะคะ
กำหนดจัดงานพฤศจิกายนปีที่แล้วเขาจ่ายเงินไปแล้วทั้งหมด เก้าหมื่นสองพันสามร้อย บาท
แต่สุดท้ายไม่ได้แต่งงานค่ะต้องโกหกคนอื่นว่าขอเลื่อนไปก่อน
เพราะโควิดบ้างอะไรบ้างแต่ความจริงแล้วเนี่ยโดนออร์แกไนเซอร์เทงานแต่ง
ก็เนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะคะว่าอีกสองวันจะแต่งแล้วอะ
ออร์แกไนเซอร์เทเขาเฉยเลยนะคะแล้วเงินที่จ่ายไปก็ไม่ได้คืนด้วย
ออร์แกไนซ์รายนี้บอกว่าก็นึกว่าไม่จัดแล้ว
แต่เธอบอกว่าไม่จริงอะเธออัดเสียงหลักฐานอะไรเอาไว้หมดแล้ว

เวลาเหลืออีกแค่สองวันมั้งคะกว่า จะถึงวันจัดงานก็เลยโทรไปถามพี่พี่บอกมาตรงๆว่าพี่จะจัดให้ได้ไหมเขาก็แบบอ้าวก็ไหนบอกว่าจะไม่จัดจะยกเลิกแล้วอะไรเงี้ย แต่พอดีว่าเราบันทึกเสียงตลอดเนี่ยค่ะเวลาเราคุยกับเขาเนี่ย ก็เลยบอกว่าหนูมีหลักฐานนะ
ว่าหนูอะไม่ได้ยกเลิก พี่บอกว่าพี่จะจัดงานให้หนูได้ไม่ใช่เหรอ
งั้นตอนนี้คือบอกมาตรงเลยว่าจับได้หรือไม่ได้
คุยไปคุยมาประมาณชั่วโมงนึงค่ะสุดท้ายก็คืออะจัดให้ไม่ได้ละ
ถ้าพี่ว่างเดี๋ยวเรามาทำข้อตกลงคืนเงินเนาะอะไรอย่างนี้
จนผ่านไปคืออยู่ก็หายไปเลยนะคะก็คือเป็นเงินเก็บทั้งหมดแล้วที่เรามีอยู่
ซึ่งณตอนนั้นเขาเพิ่งมาบอกเราสองวันก่อนจะมีงานเนี้ย
เราก็ไปหาหยิบยืมจากที่ไหนมาไม่ได้แล้วไง ก็เลยต้องยกเลิกงานแต่งทั้งหมดเลย
มีอีกค่ะผู้เสียหายรายต่อไปคุณซีนามสมมุติ โดนไปเก้าหมื่น ครับ
รายนี้เขาแจ้งความนะคะความผิดฐานช่อโกงแล้วก็ทำสัญญาคืนเงินกันเรียบร้อย
ตกลงว่าต้องจ่ายค่าเสียหายทุกวันที่สิบหกครั้งละสองพันสี่สิบห้างวดอะ โอ้โห
เนี่ยจ่ายไปเก้าหมื่น เงินที่ได้มาเป็นเบี้ยหัวแตกได้ทีละสองพันสองพันสองพันสี่สิบห้างวด ได้ทีละสองพัน
มันเกิดจากกรณีงานแต่งเมื่อสิ้นปีหกสี่สิ้นปีที่แล้วอะ หมุนเงินไม่ทัน
ต้องหาเงินไปคืนเจ้าบ่าวเจ้าสาว พอมันเริ่มสะดุด เขาก็ไปรับงานอื่น
เอาเงินงานใหม่มาจ่ายงานเก่า วนไปเรื่อยค่ะ เลย อ๋อเหรอ อ๋อทีนี้มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้เลย
ก็กลายเป็นว่าไม่มีเครดิตไม่มีงานอีกงานใหม่ก็ไม่มีแล้ว อืม
ส่วนงานที่ไม่ตรงปกหรืองานมันไม่ดีเหมือนตามแพ็คเกจที่บอกไว้ก็ยอมรับว่าจริง
เนี่ยค่ะก็เหมือนกับพอมันไม่ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการเขาก็พยายามแล้ว

ญหากับลูกค้าแค่คู่เดียวค่ะ และคู่อื่นที่ก็ไปจัดให้มันก็มีปัญหาบ้างเล็กน้อย แต่มันไม่ถึงขนาดว่าแบบนี้นะคะ ทีนี้พอมันมีปัญหาสะสมเนี่ยมันที่มันเป็นโดมิโนหลายคู่เนี่ย คือมันเริ่มต้นจากงานหลังปีใหม่อะค่ะ วันที่วันที่แปดวันที่เก้าซึ่งมีประมาณเกือบสิบคู่ที่ไม่สามารถไปจัดให้ได้เลย ไม่ไม่เคยหนีค่ะ ถ้า หนีเนี่ยคงไม่รับสายลูกค้าตั้งแต่แรกจะมีหนีไหมฮะ เออ
เพราะว่าคุณคุณเข้าใจพี่เนาะ
ก็ไม่มีไม่หนี ไม่จ่ายบางรายจ่ายก็ขอผ่อนจ่ายยาวๆไปอย่างนี้ค่ะ อืม
มันราคาถูกเกินไปหรือเปล่า เวลาจัดจริงคุณก็เลยขาดทุน อืม
กำไรแล้วมีปัญหาอะไรแบบเนี้ยทีเนี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเป็นเพราะเขาจัดสรรไม่ดีเองนั่นแหละ
ก็ต้องรอเงินจากคู่เบาสาวล้วนเลยเหมือนกับไม่มีสายป่านอะ
ที่จะไปจ่ายก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องรอเงินจากแบบลูกค้าโดยตรงอะ
ก็ยืนยันว่าไม่หนีนะคะขอโอกาสให้กลับมาทำงานในอาชีพนี้อีกครั้งนะคะ
หมื่นแปดไม่มีเงินให้ยกเพจไปเลยยกเพจให้เขาไปเลย
เหมือนเพจมีคนตามเยอะไงคะก็เลยยกเพจให้ร้านไปเลย
ร้านจัดดอกไม้บอกว่า ไม่เอาอะ ให้ พี่อุ๋ยก็ให้เพจมา
ให้มาแล้วไงคนทวงเงินเพียบเลย แล้วชื่อเสียงพี่ขนาดนี้
เขาจะเอาไปใช้ต่อได้ยังไงใช่ไหม ใช่ค่ะเขาไม่เอาค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปดูเอกสารจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
เขาจดทะเบียนเอาไว้ในวันที่สิบสองมิถุนายนปีหกสอง
เป็นชื่อสามีเก่าของออร์แกไนซ์รายนี้เลิกรากันไปแล้วค่ะ
เรื่องมันยังไม่จบนะคะเพราะว่าร้านให้เช่าเก้าอี้โต๊ะผ่าปู
โพสต์เตือนสายงานเวดดิ้ง เช่าของไม่จ่ายเงิน
สัญญาเช่าวันหนึ่งเสร็จแล้วไม่คืนของกลับเอาไปใช้ต่ออีกงาน
บอกจะจ่ายเงินตอนเอาของมาคืนสุดท้ายก็ไม่จ่าย
คำถามคือไม่มีเงินในมือแล้วมาเช่าของทำไมบอกหมุนเงินไม่ทันแล้วร้านเกี่ยวอะไรด้วย
ไม่รักษาคำพูดใจดีด้วยแล้วทำแบบนี้ไม่ไหวค่ะ อืม
เหมือนกับว่ามันผลพวงเป็นลูกโซ่อะเนอะครับร้านให้เช่าโต๊ะเก้าอี้ผ้าปูอะไร
เขาก็ไม่ได้เงินเหมือนกันกลุ่มผู้เสียหายตั้งกลุ่มไลน์นะคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะผู้เสียหายเป็นคู่บ่าวสาวกว่าสามสิบคู่นะคะ
มิถุนายนนี้ที่ผ่านมาส่งหมายเรียกไปแล้วด้วย ส่งหมายเรียกไปสองครั้งแล้วด้วย ครับ
ออร์แกไนซ์เขาอ้างว่าไม่ได้รับหมายเรียก อ้างแบบนี้ไม่ได้ถ้าขั้นตอนตามกฎหมายจริงๆ โอ้โห
เดี๋ยวตามมาคือหมายจับเลยนะ คือถ้าเฉลี่ยแล้ว ลายละแปดหมื่นเนี่ยถ้าเอาแค่สามสิบลายนี่ก็เป็น เงินเกือบสามล้านนะฮะ ค่ะ
ใช่ค่ะพี่อุ๋ย คือคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิดตั้งแต่แรก แล้วมันล้มหมดเลย
ใช่ไหมคุณเริ่มไม่ซื่อสัตว์กับอาชีพของคุณตั้งแต่แรกทีนี้มันก็กลายเป็นปัญหาเป็นลูกโซ่แล้วซึ่งซึ่งมันโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเอง อืม